ขายดีแต่ต้องมาดูสิ มาดูสิ อะ ดูลูกค้าด้วยนะ หมูน้อยนะ ข้าวเหนียว หมู ปิ้งครับ
แต่ว่ามาดูฟ้าดูฝนโอ้โหดูท่าฝนจะตกแน่ๆเลยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมที่สามารถรายงานสภาพอากาศได้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้ว
เนี่ยค่ะมาขายหมูปิ้งอยู่หน้าตลาดไทยรัฐช่วงนี้ฝนฟ้ามันจะตกลงมาหน่อย
ก็ต้องมองซ้ายมองขวาเช็คสภาพอากาศกันหน่อยแล้วก็ต้องย้ำอย่างนี้
เผื่อใครจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงนี้ฝนตกนะคะ
โดยรวมแล้วนะคะพื้นที่สีชมพูสีแดงแบบนี้แปลว่าฝนตกหนักเลยล่ะค่ะ
แถบภาคใต้นะคะทะเลทั้งสองฝั่งก็จะมีฝนตกแล้วก็คลื่นสูงด้วย
เนื่องจากว่าช่วงนี้กำลังลมของลมประจำฤดูเนี่ยมีกำลังแรงขึ้น
ตอนบนก็มีร่องฝนนะคะที่ทำให้เกิดการหมุนของลมและทำให้เกิดปัจจัยการเกิดฝน
ดังนั้นให้ระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะพื้นที่รุ่มพื้นที่ใกล้ที่ลาดเชิงเขา
ให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนใครต้องออกเรือนะคะ
ทะเลอันดามันเนี่ยคลื่นสูงสามเมตรเลยทีเดียวค่ะ
การสภาพอากาศกันวันนี้นับถึงสิบแปดกรกฎาคมนะคะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
ฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง
โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านที่ลาดเชิงเขาให้ระมัดระวังอันตรายน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ตกหน้าตกหนักมากบางพื้นที่
เตือนพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะคะให้เร่งยกของขึ้นที่สูงป้องกันอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
ภัยธรรมชาติที่มาจากฝนส่วนทะเลค่ะ
จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรให้งดกิจกรรมทางทะเลในระยะนี้ด้วย
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งนะคะโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
สำหรับภาคใต้ฝั่งอนามันจะมีโอกาสคลื่นสูงมากกว่าฝั่งอ่าวไทย
จุดใดที่มีฝนคลื่นจำสูงมากกว่าสามเมตรเรือเล็กงดเดินเรือโดยเด็ดขาดนะคะ
ของพื้นที่ถือว่าตกเยอะพอสมควรแล้วก็ตกหนักบางแห่งด้วย
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมหรือปัญหาน้ำรอการระบาย
รวมถึงจัดการเรื่องการเดินทางให้เรียบร้อยกันด้วยนะคะ
เตือนกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ใดนะคะที่เป็นน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยนะคะต้องเตรียมวางแผนรับมือกันให้ดี
ยกของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้ส่วนพื้นที่ใดต้องการน้ำกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งด้วยนะคะ
ตอนนี้ดิฉันคงต้องกลับไปดูหมูปิ้งที่ร้านก่อนคุณผู้ชมเพราะ
กลิ่นมันเหม็นแล้วค่ะไปแล้วค่ะ